ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้โอ้โห อ่านข่าวนี้เรารู้สึก
รู้สึกสะเทือนความรู้สึกเหมือนกันนะเนี่ย เรื่องของการหากินกับศพเนี่ย อืม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าลูกชายเนี่ยฆ่าพ่อ
แล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะมันเสียใจแล้วถูกไหม
กับการที่คนต้องสูญเสียแต่มีคนมาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ย
หากินกับศพอีกคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้นะ
นักข่าวที่ไปทำข่าวก็เห็นเหตุการณ์ด้วยในงานศพของนายเขมาโสเพียร
วัยเจ็ดสิบห้าปีผู้เป็นพ่อเนี่ยนะพ่อถูกลูกคือนายชัชวาน
อายุยี่สิบแปดปีเอามีดแทงเอามีดฟันพ่อจนพ่อตายลูกเอาศพพ่อใส่รถเข็นพ่วง
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปทิ้งข้างทางจุดตรงนี้เลย นี่คือที่ถนนสาย ยี่สิบสี่
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปจับกลุ่มตัวลูกชายในปูเนี่ยนะ
จับได้ที่บ้านพัก ตอนที่รอรับศพที่บ้านของคนตายเนี่ย
ปรากฏว่ามีคนที่มาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
โทรศัพท์มามาเรียกรับเงินกับญาติคนตาย
บอกว่าเนี่ย สามพันห้าร้อยนี้จะเป็นค่าชนะสูตรศพ
เอาไปให้โรงพยาบาลประโคนชัย ญาติก็เลยอะต้องชนะสูตรศพใช่ไหม
โอนตังเข้าบัญชีของนางนิรุบลเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะนะ
มิจฉาชีพคนเดิมอะโทรมาบอกอีกนะ เออ
หลังจากโอนตังไปให้แล้ว สามพันห้าร้อย นี่หลักฐานการโอนเงินค่ะ ครับ
มิจฉาชีพคนเดิมโทรมาบอกอีก ไม่ใช่แค่ค่าชนะสูตรศพ
ที่โรงพยาบาลประโคนชัยสามพันห้านะ อ้าว
ต้องจ่ายให้กับโรงพยาบาลบุรีรำอีก สี่พันห้าร้อย
แล้วนี่โอนเข้าบัญชีส่วนตัวนี่ ใช่ไหม ใช่
แล้วญาติตอนนั้นน่ะคือญาติก็ไม่รู้ ก็เสียใจอยู่อะ
ญาติก็เสียใจอยู่ใช่แล้วก็โอนไปให้อีก สามพันห้า กับ สี่พันห้า
พันแล้วนะคุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นอีกสิบนาที
คนเดิมเลยค่ะ โทรมาบอกนะว่าจะต้องจ่ายค่าค่าอะไรอีกอะ
ค่าเอาศพออกจากโรงพยาบาล รอบนี้หมื่นนึง
หลอกแล้วหลอกเล่า โอ้โห ใช่
เพราะว่าพอโทรมาบอกรอบแรกแล้วโอนให้เลยไงรอบสองโทรมาบอกอีก
ก็โอนให้อีกแล้วก็มีรอบสามอีกนี่นักข่าวอยู่ทั้งหมดเลยนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเห็นไหมเขากด speakerphone คุยแล้วนักข่าวก็ถ่ายเลยอะ ครับ
เพราะตอนนั้นน่ะเอาจริงไอ้รอบโอนรอบแรกรอบสองนักข่าวยังไม่รู้หรอก
แต่เห็นว่าเอ๊ะทำไมญาติดูชุลมุนดูปรึกษากันวุ่นวายไปหมดเลยจนรู้ไง
รู้แล้วก็เลยตัดสินใจอะโทรไปหาผู้หญิงคนนั้น
คนที่เป็นมิจฉาชีพให้โอนเงินเนี่ยแหละ แล้วเค้นไปเค้นมานะ
จนเธอยอมรับสารภาพอะ แล้วถามว่าตังค์ที่โอนไปให้อะจะเอายังไง
เดี๋ยวลองฟังดูนะแล้วเธอจะสารภาพไหมว่าเธอเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับโรงพยาบาลหรือเปล่าลองฟังตรงนี้เลยค่ะ
คือคือยังไงครับแล้วไอ้ตกตกลงกับเงินไม่ได้เข้าโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ใช่พี่นี่ยอมรับแบบแบบนั้นเลยแล้วก็เดี๋ยวหนูโอนคืนให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อย่างนี้เป็นมิจฉาชีพนี่คะคุณ
เออเขาเขาเดือดร้อนอะ เดือดร้อนสิเงินไม่มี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
ต่อให้ถ้าเกิดว่ามีการเสียเงินจริง

ไม่ใช่วิธีการแบบนี้เลยนี่หากินกับศพ